เพื่อนบ้านค่ะคุณผู้ชมโอ้โหคราวนี้นี่โดนอะไรบ้างอะ ครับ
โดนด่าโดนปลาโดนฟันคุณคิดดูสิเอามีดมานะ
จะไล่ฟันทั้งคนไล่ฟันทั้งรถและแถมเพื่อนบ้านผู้หญิงคนนี้นะ
จูงหมามาเอาหมาไปถ่ายตรงบ้านคนอื่นเขา ที่เรียราชเอาว่าอย่างนี้
แล้วพอโดนคนอื่นเตือนก็ด่าเขาเอาไม้มาจะไล่ตีจะไล่ทุบเขา
รวมถึงเอาหินมาปลาบ้านเขาอีกค่ะ โอ้โหวีรกรรมเยอะจังฮะ
ไม่ไม่ฟันรถถือมีด
อันนี้เป็นวิรกรรมส่วนหนึ่งนะ ใช่
ส่วนอันนี้เป็นอีกวิธีกรรมหนึ่งพาหมามาขี้มาฉี่แถวนี้
แล้วก็เพื่อนบ้านบอกโอ๊ยอย่าพามาตรงนี้
หรือว่าถ้าพามาต้องเก็บด้วยนะ แล้วดูผู้หญิงคนนี้ถือไม้ด้วย น่ะ
บ้านบอกว่าวีรกรรมของผู้หญิงคนนี้นี่คือโอ้โหยาวเป็นหางว่าวเลยจริงๆค่ะ
แล้วเพื่อนบ้านเขาก็ได้รับความเดือดร้อนได้รับผลกระทบกันน่ะนะคะ
เนี่ยคลิปที่ชาวบ้านเขาถ่ายไว้ได้ทั้งหมดรวมถึงอันนี้เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยนะ
บอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นในหมู่บ้านที่ตำบลพวงอำเภอเมืองจังหวัดสงขลาค่ะ
นักข่าวของเราไปหาชาวบ้านแถวนั้นไปคุยหน่อยซิ
ว่าชาวบ้านเดือดร้อนจากผู้หญิงคนนี้มากขนาดไหน
แล้วเพื่อนบ้านก็เลยเอาคลิปจากกล้องวงจรปิดให้ดูด้วย
บอกว่าผู้หญิงคนนี้นะมีทั้งเอามีดมาไล่ฟันมาด่า
จริงก็แจ้งความไว้แล้วที่สพเมืองสงขลา
บางเรื่องอยู่ในชั้นศาล
แต่พฤติกรรมของผู้หญิงคนนี้ยังไม่เปลี่ยนเลย
เที่ยวปลาก้อนหินใส่บ้านของเพื่อนบ้านด้วย
นะคะ

ตัวเองขอคุย

จิตใจแจ้งตำรวจเลยพ่อ มามึงมามาก่อน มาก่อนมาก่อน มาก่อนมาก่อนพ่อมันคุยก้อนหินมา นั่นของยังอยู่เลยถ่ายรูปไปเลย

ดูสิคุณผู้ชมคือเราก็ไปคุยกับเพื่อนบ้าน

ตอนกลางคืนนะผมขี่มอเตอร์ไซค์จะเอาขยะไปทิ้ง
ผู้หญิงคนนี้เขาดักรออยู่ริมถนนพอผมขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านนะ
เอามีดมาไล่ฟัน ผมน่ะหลบได้ นี่ฮะ
ครับเนี่ยจึงไม่ได้รับบาดเจ็บแต่ก็ดูสิ
เห็นไหมง้างมีดเมื่อกี้ฮะ ใช่ค่ะ
ตกใจกลัวไงเพราะว่าผมก็เป็นเสาหลักของครอบครัว
ถ้าผมเป็นอะไรมาแล้วครอบครัวผมจะอยู่ยังไง
อีกคนนึงละกันค่ะคุณสมเกียจ

เห็นผู้หญิงคนนี้เอามีดมาไล่ฟันน้อง
ผมเนี่ยปีนปีนบีบแต่จะระงับเหตุ
ตอนขับรถผ่าน แล้วดูสิโอ้โหได้ยินเสียงปั๊กไหม
บีบแต่เมื่อกี้เขาเอาอีโต้ฟันรถเลย

เมื่อกี้เนี่ยยังชี้รอยที่รถให้ดูอยู่เลยนะคะ ครับ
เราคุยกับเพื่อนบ้านคือคุณกมลพันธ์
บอกว่าผู้หญิงคนนี้นะสร้างความเดือดร้อน
แล้วมีเรื่องทะเลาะกับเพื่อนบ้านบ่อย

ตั้งแต่ย้ายมาอยู่เนี่ยนะพาหมามามาอึมาฉี่หลังบ้าน

กลายเป็นว่าไปหยิบไม้มาจะมาทำร้าย
เรื่องนี้แจ้งความไปสามคดีแล้วด้วยค่ะ
คุณกมลพันธ์ก็คืออยู่ในคลิปนะฮะ
ที่เห็นว่ามีหมามาเดินตามสวนเยอะนะครับ
แล้วก็ตัวของผู้หญิงคนนี้เอาไม้มา

ประกอบไปด้วยเลยว่าคุณกมลพันธ์เล่าว่ายังไงบ้างนะครับ

คลิปนี้แหละคุณกมลพันธ์คือคนเสื้อคนนั้นเสื้อสีชมพูนั่นนะฮะ
เดินไปบอกอย่าเอาน้องหมามาอืบมาฉี่ตรงนี้
ถ้าจะเอามานะฉี่ได้ขอให้เก็บด้วย
แต่นี่ถูกฟาดนะคุณจังหวะนี้
เดี๋ยวดูป้าบเขาให้คงไม่ได้แรงมากฮะ
แต่ว่าคุณกมลพันธ์บอกตอนนี้
เพื่อนบ้านไม่มีใครกล้าออกมาเดินเล่น
โดยเฉพาะจะให้เด็กให้ลูกหลานที่บ้าน
มาเล่นกันอยู่กลางถนนแบบนี้ไม่กล้าแล้ว
ผู้หญิงคนนี้เดี๋ยวถือไม้ถือมีดมา
คือร้ายแรงที่สุดที่ที่ทางทางทางเราคิดว่าเรารับไม่ได้แล้วกับผู้หญิงคนนี้ก็คือว่า ทำร้ายร่างกายเอาไม้มาฟาด ค่ะแล้วก็เอาก้อนหินมาปา
จนได้รับบาดเจ็บก็คือ ศีรษะกับขาจนเป็นแผลฟกช้ำแล้วก็ข้าวของในบ้านก็คือเสียหายแล้วล่าสุดก็คือมา พูดจาข่มขู่บริเวณหลังบ้าน
ซึ่งตำรวจมาก็ยังไม่กลับนะคะ
ก็ยังจะด่าทออยู่เราก็เลยรู้สึกว่าเราเรา
เราไม่ไหวกับพฤติกรรมพวกนี้แล้ว
คือพฤติกรรมเนี่ยโอ้โหเยอะมากนะครับ
แล้วก็คลิปที่เราเปิดให้ดูตั้งแต่ต้นนะ
ที่มีการด่ากันที่มีการออกจากบ้านกันนะฮะ
เนี่ยคลิปนี้นะคือตัวฝ่ายผู้ก่อเหตุเนี่ย
หาว่าเพื่อนบ้านไปด่าถึงแม่เธอก่อน
หลังจากนั้นก็เลยมาเถียงกันแบบนี้
ส่วนเพื่อนบ้านก็แย้งไปบอกยังไม่ทันด่าอะไรเลยอยู่

โอ้โหคุณผู้ชมด่ากันไปกันมาแบบนี้

ทีนี้วันนี้เลยนะทางผู้ใหญ่บ้านเองอะค่ะ

ไม่เอาแล้วเพื่อนบ้านแบบผู้หญิงคนนี้

นี่ค่ะเมื่อเช้าผู้ใหญ่บ้านหมู่สามพวงนะคะ
ผู้ใหญ่พงทิพย์โคพิชัย

คือจริงคุยกับผู้หญิงคนที่เขาก่อเหตุแล้ว
ซึ่งผู้หญิงคนนั้นเขาก็ดูพูดจาดี

จะมาบอกว่าไม่มีอะไรก็ไม่ได้
ดังนั้นเมื่อเช้านอกจากผู้ใหญ่ลงแล้วเนี่ยนะ
ก็มีตำรวจมาร่วมเจรจาด้วย
เดี๋ยวคงจะต้องหาแนวทางช่วยเหลือต่อค่ะ

เตรียมจะลงพื้นที่ช่วยเหลือชาวบ้านต่อแบบนี้ด้วยนะคะ
ครับโอ้โหร้อนแรงกันไปหมดเลยนะฮะ